คือสี่เกมในช่วงปลายปีนี้ฟุตบอลไทยต้องการนะครับที่จะเป็นแชมป์
ซึ่งผลงานล่าสุดในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเจอกับเวียดนาม
ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขามีการแจ้งนะครับเรื่องของกฎใหม่
ก็เตรียมจะใช้นะครับโดยให้แต่ละชาติเนี่ยสามารถส่งผู้เล่นที่อายุเกินได้สองคนนะครับ
ซีเกมเนี่ยมีการปรับมาใช้อายุไม่เกินยี่สิบสองปี ก่อนหน้านี้ใช้ยี่สิบสามนะครับ
พอปรับมาเป็น ยี่สิบสอง ในปีล่าสุดที่มาเลเซีย แล้วก็จะยึดกฎนี้แบบเต็มทีม
มาในครั้งนี้ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยนะครับฝ่ายจัดบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่อายุเกินนะครับมาเล่นด้วยก็เลยคิดว่าให้ใส่ชื่อผู้เล่นอายุเกิน
อายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะครับ ได้สองคนเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นของการแข่งขันแล้วก็ลดความเหนื่อยล้าของนักเตะลงด้วย
สำหรับนักเตะที่สามารถลงทะเบียนในการแข่งขันซีเกมส์แต่ละชาติจะลงทะเบียนได้ ยี่สิบ คนครับ
โดยจะต้องมีวันเกิดหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็สามารถส่งรายชื่อผู้เล่นที่มีอายุเกินสูงสุด สอง คน
ตามกฎล่าสุดแต่ผู้เล่นนะครับในชุดซีเกมของทั้งทีมไทยแล้วก็เวียดนาม
จะยังต้องมีโปรแกรมต่อเนื่องนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย
ซึ่งจะเป็น ศึกในการชิงโคต้าโอลิมปิกที่ประเทศไทยในช่วงเดือนมกราคมนี้ต่อไปด้วยครับ
เรื่องของเมืองทองยูเนเต็ดครับหลังจากที่แพ้ทางโคราชนะครับ
ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามก็เตรียมจะแต่งตั้งโค้ชคนใหม่นะครับ
ชาวเกาหลีใต้ซึ่งไปนั่งดูเกมเมื่อวานด้วยครับ
บอกว่าทางทีมก็เตรียมจะเปิดตัวโค้ชคนนี้ภายในสัปดาห์นี้
หลังจากที่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก่อนที่จะเข้าคุมทีมฝึกซ้อมทันที
ยุนยุนชุงวานนะครับก็ มีดีกรีเคยคุมเซเรโซโอซาก้า
และถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากันเสร็จสิ้น
นี้ใช้โค้ชไทยแล้วก็เป็นโค้ชต่างชาติต่างทวีปไปเลยนะครับ